ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ทางรายการของเราจะเปลี่ยนเพลงให้ครับ
นั่นหมายความว่าคุณไม้ยังมีสิทธิ์ที่จะเล่นเพลงที่หกต่อไปโดยทางรายการเราจะเปลี่ยนเพลงให้
คุณไม้ยังมีสิทธิ์เลือกที่ว่าจะเล่นหรือหยุดมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้อีก
ครับผม แต่ผู้ใช้สิทธิ์รอเสียบทางด้านล่างไม่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์นะครับในเพลงนี้
เพราะว่าคุณไม้จะต้องเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวเท่านั้น
เป็นไงครับคุณไม้โล่งอกไปไหมหรือว่าหนักใจกว่าเดิม

นี่ เขาเป็นคนสู้ชีวิตจริงๆ

เป๊กชอบคุณไม้อย่างหนึ่งคือเป็นคนมีกำลังใจอยู่ตลอดเวลาเป๊กเนี่ยเป็นคนที่กำลังใจไม่ค่อยมีแต่วันไหนก็ตามที่เป๊กไม่มีกำลังใจเป๊กชอบไปยืนอยู่ที่ทะเล

กำลังใจเราจะดีขึ้นเพราะว่าทะเลมันบอกให้เราสู้
คุณป่าจดอะไรคะ ชอบชอบ

ถ้างั้นมาลุยกันต่อเลยนะครับคุณไม้

มาครับฟังเลยครับอินโทรเพลงที่หก มาเลยครับ
แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วง เมื่อเจอเธอรักเธอจนสุดสวง รัก
ตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธ
เป็นไงครับเข้าทางหรือยัง

ทำให้รักทำไมยิ่งยงยอดบัวงาม
นี่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยผมว่าเข้าทาง
คุณไม้เพราะว่าลักษณะเสียงของคุณยิ่งยงกับเสียงของคุณไม้กับคุณไม้พิรมพรนี่ทางเดียวกัน เข้าทางเสียงไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทีนี้เข้าทางเนื้อหรือไม่ นี่นะฮะสิ่งสำคัญคือเข้าทางเนื้อนะครับ
คิดว่าเขาจะมีสมาธิกับการทวนของเขาครั้งนี้ไหมคะคุณป่า

สี่หมื่นบาทไม่ใช่เงินน้อยทีเดียวนะครับ

ทั้งหกท่านได้ขึ้นมาเล่น คัดสรร แต่

กลัวให้ร้องจบเพลงเลยดิถ้าสามท่อนนี้
นั่นน่ะ อ้าวอันนี้ขึ้นอยู่กับว่า
เพลงที่เราเลือกมาเนี่ยบางทีเราก็ เลือกมา ไม่เยอะ อ้าวแล้ว ครับ เสี่ยงดู ไหม อยู่ ดีๆ มาทำให้รักตายกับ ต้นไม้
ดัง ต้นไม้ อยู่ดีๆมา ทำให้รัก ทำไม ดังต้นไม้ต้นไม้ เสี่ยงดูไหมไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ตกลง ว่า
เพลงที่หกค่อยคิด
จะเล่น หรือจะหยุดครับ
หลังจากตัดสินใจแล้วนะครับ เอาละค่ะคุณไม้

ฝืนไปก็มันไม่ไหวจริง ๆ ก็เลยขอโทษทุก
คนขอโทษทุกคน หยุดครับ ตกลงว่าหยุดครับ เออเดี๋ยวนะ คุณไม้ แล้วนักสู้กลับบ้านไปแล้วเหรอนักสู้อะ นักสู้ไป ไหนอะ นักสู้ที่ ดีต้องรู้กำลังตัวเองและกำลัง ศัตรูคือฮะ
ถ้าเราต่อย ไม่ไหวเนี่ยบางครั้งเขาก็บอกว่าให้ถอยเข้ามาก่อนนักสู้ตะกี้ไปไหน

ถ้าเราเดินหน้าได้เราก็ลุยต่อไป

ในเพลงที่หกนะครับตรงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นคุณไม้ก็จะรับเงินสะสมที่สะสมมา
สี่หมื่นบาทครับ ครับขอบคุณครับ

เพียงแต่ว่าท่านต้องต่อสู้กับตัวท่านเอง

ใครคิดว่าเพลงที่สิบเพลงที่เก้าคือเพลงที่หนึ่งเพลงที่สองได้

คุณทางด้านของรายการร้องได้ให้ล้านหนึ่ง

แต่ได้รายการนี้ ที่สามารถทำให้นักร้องแต่ละคนเนี่ย

ขอบคุณคุณไมค์นะครับ
ไม่ไหวจริง ไม่ไหวตั้งแต่ขอให้

ดีๆมาทำให้รักทำไม

คว้าเงินไปสี่หมื่นบาทจากรายการของเรา
และตอนนี้ก็เหลือผู้แข่งขันทั้งหกท่าน
ซึ่งนับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากนะครับ

จะได้ประเดิมกติกาใหม่ของเราเลย
อยากรู้เลยอยากรู้เลย อยากรู้กติกา

หนึ่งจะไม่มีผู้ใช้สิทธิ์รอเสียบอีกแล้ว

เมื่อใดที่ผู้แข่งขันข้างบนร้องผิดขึ้นมาเท่านั้นเอง

เราก็จะมีตัวช่วยใหม่เสริมเข้ามา

อย่างแรกก็คือโทรไปหาคนที่รู้จักนะครับ

เรายังเก็บให้ผู้เล่นยังใช้ได้อยู่

ต่อมาค่ะมีประโยชน์เช่นกันค่ะนะคะ

อันนี้ก็ช่วยให้ฝันของคนเป็นจริงมาแล้ว

และตัวช่วยที่ยังอยู่ก็คือเปลี่ยนเพลงได้นะครับ

และตัวช่วยใหม่ของเรานะครับนั่นก็คือได้ฟังเพลงต้นฉบับ

นี่นะครับเพลงอะไรก็แล้วแต่นะครับมาเปิดมาเจอตัวช่วยนี้
เราก็จะเปิดเพลงต้นฉบับให้ฟังนะครับ

ท่อนจะยาวจะสั้นก็ขึ้นอยู่ว่าเพลงนั้นสั้นยาวยากง่ายขนาดไหนนะคะ
แล้วก็มีอีกค่ะตัวช่วยใหม่นะคะนั่นก็คือเพลงเก่งของคุณ
คุณคิดว่าคุณร้องเพลงไหนมาทั้งชีวิตแล้วแม่นมาก

เป็นเพลงที่คุณได้บอกกับเราไว้ตั้งแต่ตอนที่สมัครนะครับ
ไม่ว่าคุณจะได้เพลงอะไรขึ้นมาถ้าเปิดตัวช่วยนี้ขึ้นมา
คุณร้องเพลงเก่งของคุณเลยจบหนึ่งรอบไม่ผิดเลย

ค่ะและตัวช่วยใหม่สุดท้าย อันนี้เจ๋ง มาก คุณป่าสุดยอดพระเจ้า
ร้องเพลงอะไรอยู่เพลงที่เท่าไหร่ก็แล้ว
แต่เปิดเจอตัวช่วยนี้ปุ๊บรับเงินรางวัลในเพลงนั้นไปเลย

นี่สุด นะฮะสมมติ สุดยอด
ร้องอยู่เพลงที่เก้านะคะเปิดปุ๊บได้ ห้าแสนไปเลย
ข้ามไปเลยก็ได้ไปเลย นะคะตรงนี้คือเริ่มต้นศักราชใหม่ ห้าแสนไปเลยไปชิงหนึ่งล้านเลย
คุณทั้งหกท่านไม่รู้ว่าใครจะได้ขึ้นมาเริ่มต้นศักราชใหม่
กติกาใหม่กับเราเราจะเข้ากระบวนการคัดสรรกันต่อจากนี้ค่ะ
เอาละครับเตรียมตัวกันให้ดีนะครับเราจะคัดสรรกันเหมือนเดิมนะครับ

กดแล้วคุณรันมาค่ะ กดแล้วนะครับ
คุณรันด้าครับเป็นโอกาสของคุณแล้ว

ของพี่ไมค์พิรมพร
อืมนะครับด้วยแรงแห่งรักนะครับ
เพลงนี้จะเป็นเพลงที่ทำให้คุณรันมาได้ขึ้นมาบนนี้

ด้วยแรงแห่งรัก

ถูก

ยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่รู้
ระนาดตอบ
ถูกครับ
ร้องได้ให้ล้านเลยครับเชิญครับ รอมานาน

ฉันชื่อนายสัตบงกฎสิทธิวิชัย

ที่เพชรบุรีเรียกชื่อเล่นฉันว่า ชื่อกุลันมา
ถือว่ารายการร้องได้ให้ล้าน
คิดถูกแล้วนะคะ ที่เลือกฉันมา
เพราะฉันเกิดมาเพื่อฆ่าใบเตย
เยาะเย้ยกระแตแอะแฮ่
ใส่ตั๊กกะแตนแล้วก็แย่งแฟนแฟนแฟนของเป็กกี้
แล้วก็ไปขยี้ขยี้ขยี้
หัวใจพี่หนุ่มค่ะ
หลังจากนั้นก็จะไปขยุ่มเงินล้านในรายการ
เพื่อจะเอามาเลี้ยงแฟนคนนี้ค่ะ
มีใครเคยบอกไหมครับว่าคุณรันมาเนี่ยน่ากลัว
มีไหมครับ ตอนขยี้ดิฉันยังไม่เท่าไหร่พอขยุ่มหู
ใจนี่นะครับ คุณป่าเนี่ยเป็นหัวที่ยาวมากเลยน่ากลัวมาก คุณอำนาจ

ไปครับ ไปพูดกันเรื่องอื่นกันไป คุณป๋า เราจะต้องปวดคอกับยายคนนี้อีกนานไหม ครับ

เพลงนี้นะฝึกมา ครับ ฝึกมาเป๊ะ

เลยทีเดียว นี่สวยเหมือนกันใครแต่งหน้าให้หมอพรทิพย์เหรอ?
คนบ้าอะไรวะอำได้ทั้งตัวเลยชอบ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าสามพันบาท
คุณรันนาร้อง